อันฮัลโหล สร้างแม่นบ่คะ ค่ะ มาซอยข่อยแน่ค่ะ
หลังคาเป็นหูเป็นหูกอวแกแวอยู่ค่ะ มาเห็ดให้แน่ มาซอยในเด้อค่ะเด้อ
ว่างอยู่ป่ะเนาะว่างเนอะเออเออมาเด้ออย่ามาสายเด้อ
มาแต่เช้านี่ล่ะโอ้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ดิฉันมองไปที่หลังคาโรงเรือนของตัวเองโอ้โหเป็นรูค่ะ
แล้วก็มีบางจุดที่มันเหมือนจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ก็เลยรีบโทรตามช่างมา
จะต้องรีบซ่อมค่ะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เป็นวันเดียวที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปวันที่เก้ายาวไปจนถึงวันที่สิบสี่นู่นค่ะโอ้โหทีนี้ฝนเป็นฝนที่ค่อนข้างหนักด้วยนะคะ
นอกจากการซ่อมโรงเรือนแล้วก็จะต้องเก็บของขึ้นสู่ที่สูงด้วย
ดูเรื่องของฝนวันนี้ก่อนค่ะโอ้ยภาพถ่ายดาวเทียม
จุดที่เป็นเขียวนี่นะคะคือลักษณะของเมฆฝนรวมกับสีส้มนี่เป็นจุดที่อาจจะเกิดฝนตกได้
จะเห็นว่าเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะทางตอนบนของประเทศ
จุดที่เป็นเขียวฝนอาจจะไม่ตกแค่ครึ้มแต่ถ้าเป็นสีส้มสีแดงฝนมานะคะ
น่าจะเป็นช่วงภาคอีสานตอนล่างอะนะคะทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนณวันนี้
ไม่ใช้คำว่าช่วงนี้เลยนะคะใช้คำว่าวันนี้วันนี้ค่ะปัจจัยค่อนข้างเบาลง
ไม่ว่าจะเป็นหย่อมฝนที่เกิดขึ้นโอ้โหไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ
บวกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็คือลมมรสุมประจำฤดู
วันนี้ลมมรสุมประจำฤดูก็เบาบางค่ะพัดเบาเท่านั้นเอง
ทำให้ประเทศไทยณวันนี้ ให้เตรียมตัวแล้วค่ะฝนเบาๆมาไวไปไว
ช่วงไหนเกิดฝนบ้างช่วงเช้าเช้าจะมีภาคอีสานตอนล่างเล็กน้อยนะคะ
หลังจากนั้นฟ้าจะโปร่งโล่งสบายช่วงนี้แหละค่ะใช้เวลาเตรียมตัวให้ดีนะคะ
ซักผ้าล้างรถซ่อมโรงเรือนเก็บของและหลังจากนั้นประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม
เป็นต้นไปแล้วก็ลากยาวไปจนถึงประมาณห้าโมงเย็นจะเห็นว่ามีฝนเกิดขึ้นทั่วทุกพื้นที่
แต่วันนี้ย้ำว่าเป็นฝนเบาๆมาไวไปไวนะคะฝนที่เกิดขึ้นช่วงนี้ค่ะ
มมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงใช่ไหมฝนน้อยคลื่นก็เบาตามไปด้วยค่ะ
จะเห็นทะเลฝั่งอันดามันอุ้ยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเรือเล็กก็ยังต้องงดออกจากฝั่งอยู่ดีนะคะ
เพราะจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้ถึงสองเมตร
เตือนเลยละกันเก้าถึงสิบสี่กรกฎาคมถ้าไม่ฝนถึงแรงคะ
จะเห็นว่ามีตัวแอลเกิดขึ้นที่ทะเลจีนใต้ตรงนู้นนะคะ
และมันจะดูดค่ะดูดเอาร่องฝนที่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เขาจะพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
มันก็จะวิ่งเร็วพอวิ่งเร็วก็จะเกิดฝน
แล้วก็เป็นลมแรงขึ้นได้นะคะโอ้โหหลายวันเลยนะเก้า
วันนะคะจะพัดจากที่ตะวันตกไปที่ตะวันออกไป
นี่แหละค่ะจะทำให้ฝนตกลมแรงตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปแหมใครไปเที่ยวกำกุมขมับเลยนะคะแหม